วันนี้บรรเทิงไทยรัฐเรามาอยู่ที่ไร่นาป่าสงวนของคุณพ่อสงวนสหวงสวัสดีค่ะครับวันนี้มาบุรีรำเลยมาเยี่ยมกันอีกทีนะคะพ่อเพราะว่าทราบว่าที่เห็นด้านหลังนี่เป็นกระโจมอันใหม่ล่าสุดเลยแต่เดิมแล้วก็
ครับก็เลยบอกว่าพ่อเราทำแคมป์ดีไหม อ่าถ้าถ้าจะทำก็ลูกทำไปเลย ค่ะ
มีปิ้งย่างเรามีบริการปิ้งย่างเรามีบริการเต็นท์ให้เช่าเต็นท์เล็ก ค่ะ
หรือใครสนใจที่จะนำเต็นท์มาเอง อ๋อ

ปกติเราก็เก็บเพียงต่อเต็นท์นะฮะ ค่ะ

ก็ห้าร้อยเก้าสิบ ครับถ้ามี อาหารเช้า อาหารเช้าก็เพิ่มอีกห้าร้อยเก้าสิบ อ๋อ

หลานสาวน้องมะลิมาวิ่งสนบ้างยังคะ?
มาครับมาประจำตรงนี้แหละครับ
ถ้าเขามาก็เนี่ยมาให้อาหารปลามา

มาสามปีแล้วคุณพ่อความทรงจำเกี่ยวกับพี่ปอ
เกี่ยวกับที่นาที่ไล่
ที่แบบพี่ปอเคยแบบเป็นสมบัติอันสุดท้ายของพี่ปอก่อนเสีย

ก็เราเห็นตรงที่เขาคิดเขาทำเขานั่ง

ช่วงนี้อยากจะเชิญชวนมาเพราะว่ามันเป็นช่วงปีใหม่

หาที่เที่ยวที่พักที่กินนอนบนดินกินบนหญ้าก็ ก็สนุก ค่ะ
ก็มากัน ได้เราเรามีเครื่องอำนวยความสะดวก
วันนี้บันเทิงไทยรัฐต้องขอบคุณคุณพ่อสงวนมากเลยนะคะ
สวัสดีปีใหม่ด้วยนะคะ ขอให้พ่อสุขภาพแข็งแรงนะคะ สวัสดีปีใหม่
เช่นเดียวกันให้มีความสุขความเจริญนะครับ
ดื่มด่ำบรรยากาศธรรมชาติมากเลย ปีนี้นะ ค่ะ
ปีใหม่ใครยังไม่มีที่ไปนี่ไร่นาป่า
ใช่เขาบอกว่าบรรยากาศดีมากแล้วเป็นต้นแบบของการใช้ชีวิตแบบ

ก็ลองไปดูนะคะสำหรับไร่นาป่าสงวน
สิ่งที่ทุกคนพยายามสารฝันให้กับคุณปอทฤษฎีนั่นเองนะคะ